ถ้าวันที่สองเขาตกลงกันได้ว่า

จะเป็นคณะเจรจาหรือรวมกันแปดพรรคแล้วเขาออกมาบอกว่าเสนอก้าวไกล นะนายจุดๆๆ ว่าไป อ่าแปดพรรคนี่ก็เบี้ยวกันไม่ได้ ถูกไหมครับเบี้ยวกันไม่ได้ อืม อ่า

พลังประชารัฐกับ รวมไทยสร้างชาติกับอะไรต่างเนี่ย

จะเสนอใครหรือจะเสนอไหม

ถ้าเกิดถ้าเกิดกลายเป็นบุคคลที่คนคิดคาดคิดไม่ถึง
แต่เป็นคนที่เราบอกว่าสเปคเหมาะสมและบามีบารมีเนี่ย

เขามองว่าที่ไปตกลงกันเนี่ยไม่ใช่
แล้วโหวตลับไม่มีใครรู้ว่าใครโหวตอะไร ครับ
อยู่ดีคนอีกฝั่งได้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น
หมายถึงเขาไม่เขาไม่เสนอข้ามข้ามซีกด้วย

สมมุติมีคนเสนอคุณสุชาติตันเจริญของพรรคเพื่อไทย
ผมเองก็ไม่กล้าไปพูดแทนท่านสุชาตินะ
แต่ผมเชื่อผมรู้จักท่านสุชาติ

ปกติเนี่ยในโมเดลที่เขาคุยกันคือจะมีคนเสนอชื่อคุณสุชาติและคุณสุชาติอาจจะได้แต่ก้าวไกลไม่ได้
แต่คุณสุรนันท์กำลังมองว่าหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเขาเสนอชื่อในซีกของเขาเองนี่แหละแต่จะเป็นใครไม่รู้

เอาแล้วไปตรวจสอบทางไหนฮะใครใครโหวตให้ทางนู้น

มันไม่เหมือนการเลือกนายกที่ทุกคนต้องกล่าวชื่อออกมา

ถ้าเกิดเสนอชื่อคนของพรรคเพื่อไทยแล้วพรรคเพื่อไทยได้เออมันยังพอคาดเดาได้ว่าว่าใครเลือก
เราถึงบอกไงว่าไปคุยกันให้จบ
ตรงเนี้ยคุยกันให้จบจะได้ไม่มีใครรู้สึกว่าฉันจะต้องฉันไม่ใช่อะฉันไม่ไม่ใช่อะเด็กคนนี้ไม่ใช่นายคนนี้ไม่ใช่
ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่พูดพูดไม่ครบเดี๋ยวหาว่าเราไปกำหนดสเปคจากบุคลิกถูกไหม เออ ครับ อาจารย์
ถ้าไม่ได้ ประธานสภานะครับจากก้าวไกล ก็เป็นจุดจบของการเริ่มต้น
จุดจบของการเริ่มต้นหรือ เริ่มต้นของจุดจบก็คือจะไม่เหมือนเดิม
พักนะครับถ้าไม่ใช่ก้าวไกล ถ้าไม่ใช่ประธานสภาก้าวไกลนะแปดพรรคจบตั้งแต่ณวินาทีนั้น

ถ้าไม่ได้เป็นประธานสภาของก้าวไกล

ถ้าพูดอย่างถ้าพูดการเมืองจริงนะ
ผมว่าอันนี้เราวิเคราะห์กันนะครับ
ว่าก้าวไกลน่ะน่าจะให้ประธานสภากับเพื่อไทยไป
แล้วตัวเองไปสู้ที่นายก
แล้วฝ่ายที่เรียกว่าประชาธิปไตยหรือเสรีนิยมเนี่ย
ก็จะได้เป็นคนที่ดูแลเรื่อง agenda ทั้งฝ่าย
ของฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติทำงานร่วมกันไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง